เราก็ยังคงมีความหวังอยู่นะคะในเรื่องของปฏิหารในการตามหาลูกเรือหลวงสุโขทัยด้านหลังนะคะคุณผู้ชมคะ
แต่อีกหนึ่งบรรยากาศที่จะพาไปดูนะคะจะเป็นพิธีสวดพระอภิธรรมศพผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์เรือล่มเนี่ยแหละค่ะ
ก็มีขึ้นเป็นคืนที่สองแล้วทางญาติเองก็มีการติดต่อขอรับศพไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนานะคะ
โดยช่วงค่ำนะคะคุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้พลเรือตรีกรวิชฉารยศถีนะคะ
ผู้บัญชาการกองเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์กองเรือยุทธการ
เป็นประธานในพิธีสวดพระอภิธรรมศพแบบทำนองหลวงกำลังพลเรือหลวงสุโขทัย
ซึ่งประสบเหตุอับปางซึ่งก็มีการชาปนสถานอยู่ที่กองทัพเรือ

ข้าราชการทหารเรือและประชาชนยังมีครอบครัวรวมไปถึงญาติของกำลังพลทั้งห้านาย
เดินทางไปร่วมพิธีสวดพระธรรมพระธรรมศพนะคะเป็นจำนวนมาก
ส่วนในคืนนี้วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ นะคะคุณผู้ชมคะ
จะมีพิธีสวดแบบทำนองหลวงเป็นคืนสุดท้าย
หลังจากนั้นคืนถัดไปเดี๋ยวจะมีการสวดพระอภิธรรมแบบพิธีปกติ
ก่อนที่จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพต่อไปค่ะ
โดยช่วงเช้าเมื่อวานนี้ย้อนกลับไป
ก็ติดต่อขอนำร่างกลับไปทำพิธีสวดที่บ้านเกิดในอำเภอกาบเชิงที่จังหวัดสุรินทร์ด้วยนะคะ
พี่สาวของพันจ่าเอกสมหมายนางวันนาอินหา
จุดทูปบอกเจ้าที่เจ้าทางมีการเคาะโลงนะคะ
บอกน้องชายว่าให้กลับบ้านไปอยู่กับพ่อ
มีนายทหารเพื่อนร่วมรุ่นมาช่วยกันยกโลง
แล้วก็มีการเคาะลงบอกลา

ก่อนที่จะเคลื่อนศพออกจากชาปนสถานกองทัพเรือค่ะ
นางวันนานะคะพี่สาวเล่าแบบนี้บอกว่า
ครั้งสุดท้ายที่เจอพี่ชายก็คือพันจ่าเอกสมหมายนะคะ

คือลักษณะเหมือนน้องชายอยู่ดีกลับมาเจอกลับมาหาที่บ้าน
แล้วมาพูดในธรรมนองคล้ายเหมือนมันจะเป็นลางไม่ดี
พูดว่าถ้าผมไม่อยู่อะ
พี่ดูแลลูกสาว๑๐ขวบให้ผมด้วยนะ
ถ้าเป็นอะไรไปก็ขอให้พาผมกลับมาบ้านด้วย
แล้วพี่ก็ยังบอกเฮ้ยพูดอะไรอย่างนี้
ก็อยู่ด้วยกันไปนี่แหละอีกนาน
ทีนี้พันจ่าเอกสมหมายก็ยังพูดกับพี่สาวต่อว่า
อาชีพแบบผมเนี่ยมันอะไรมันก็เกิดขึ้นได้
จนกระทั่งมาเกิดเหตุเรือล่มนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ทีนี้เขาบอกว่าพี่สาวบอกแบบนี้
จริงสิบสองธันวาคมเพิ่งจะโทรคุยกัน
และมีการพูดคุยกันในลักษณะว่าเดี๋ยวปีใหม่จะกลับไปกินข้าวที่บ้านนะ
พี่สาวบอกเลยไม่คิดจริงๆว่านี่จะเป็นการคุยกันครั้งสุดท้าย
ร่างของพันจ่าเอกนะคะ
ก็ล่าสุดเนี่ยมีการได้รับเลื่อนชั้นยศเป็นนาวาตรี
เดินทางถึงบ้านเกิดเมื่อช่วงหกโมงเย็นอย่างที่บอกเมื่อวานนะคะ
มีทหารกองเกียรติยศตั้งแถวรับอย่างสมเกียรติเลย
นายพิจิตรค่ะบุญทันผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์
อันเชิญพวงมาลาสิบสองพวงวางหน้าศพ
ก่อนเป็นประธานพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพซึ่งจัดเป็นเวลาสองคืน
จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพนะคะในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบห้า ธันวาคมค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะครอบครัวของจ่าเอกจักรพงศ์พูลผล
และพลทหารอัครเดชโพบัตรเดินทางติดต่อขอรับศพกลับไป
ประกอบพิธีที่บ้านเกิดในจังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วย
โดยในเวลาสิบโมงเช้าวันนี้กองทัพเรือนะคะ
มีการจัดเครื่องบินนำร่างจากสนามบินอุตภเปา
ไปยังกองบินห้าจังหวัดประจวบคิริขันธ์
และใช้รถยนต์ลำเลียงศพไปส่งที่วัด
จ่าเอกจักรพงศ์นะคะก็จะมีพิธีศพที่วัดคลองครามประชาสรรค์
ที่อำเภอดอนศักดิ์ส่วนพลทหารอัครเดชค่ะ
ก็จะจัดที่วัดสุธาฤดีวนารามที่อำเภอพุนพิน
จังหวัดสุราธานีนั่นเองค่ะ
ญาติแล้วก็ครอบครัวของกำลังพลผู้สูญ
หายอีกทั้งยี่สิบสามครอบครัวยัง
คงรอการกลับบ้านอย่างมีความหวังนะฮะ
อย่างญาติของจาตรีโสพลค่ะ
มีการเขียนข้อความลงไปบนทรายนะคะ
บอกว่าเจมส์เจ๊รออยู่นะ

คุณผู้ชม เจมส์พวกเจ้รออยู่นะ โอ้โห
คือรอคอยอย่างมีความหวังจริง
คุณผู้ชมแม้ว่าทะเลมันจะกว้างสักแค่ไหน
ไปสุดลูกหูลูกตาแต่ทุกวันทุกวินาที

ญาติของจาตรีโสพลวงสนิทช่างกลกองเรือยุทธการประจำเรือหลวงสุโขทัย
หนึ่งในยี่สิบสามผู้สูญหายนะคะ

พร้อมกับโพสต์คลิปวิดีโอความยาวประมาณเก้าวินาทีค่ะ
เป็นวีดีโอที่มีความหมายต่อครอบครัวเขามาก
เพราะว่าช่วงสุดท้ายของวีดีโอนี้คุณผู้ชม
คุณผู้ชมจะเห็นข้อความที่เขียนลงบนพื้นทราย
บอกว่าเจมส์พวกเจ๊รออยู่นะ
แล้วก็ระบุข้อความบนโพสต์บอกว่า
ไม่รู้จะหวังได้ไหมแต่ก็อยากมีหวังค่ะ
อยากให้มีปฏิหารเกิดขึ้นกับน้อง
น้องชายคนนี้อายุยี่สิบเอ็ดปีเอง
เดือนหน้าก็จะวันเกิดน้องแล้ว
น้องเพิ่งเข้าทำงานรับราชการได้ไม่กี่เดือน

ญาตินำดอกไม้ไปปักตามพื้นทราย
แล้วก็เขียนคำว่ารอ
เอามือสัมผัสกับน้ำทะเลนะคะ

แล้วก็เอามือไปสัมผัสกับน้ำทะเล
ทุกคนในครอบครัวเนี่ยทำเป็นการแบบ
สื่อสัญลักษณ์ว่ารอน้องกลับมา
ยังมีความหวังอยากให้น้องกลับมาอย่างปลอดภัยค่ะ
ทางด้านนายชนลทรเตชะรัชกิจการกุลค่ะ
ญาติของจาตรีโสพลบอกว่า

ก็ได้มีการพูดคุยกับน้องชายด้วย

น้องชายบอกว่ากำลังจะออกเรือแล้ว

จนหลังเนี่ยไปขูดเข้ากับเหล็กเตียงข้างแล้ว
ส่งภาพเนี่ยด้านซ้ายมือให้ดูคุณผู้ชมบอกว่าเป็นแผลเลยนะฮะ
หลังจากนั้นช่วงประมาณเกือบเจ็ดโมง
ส่งภาพห้องโดยสารบนเรือข้าวของเริ่มกระจัดกระจายแล้ว
แล้วก็มีคลิปวิดีโอคลื่นทะเลรอบเรือมาให้ดู
แบบมันสูงแบบมิดหลังคาจริงคุณผู้ชม
หลังจากนั้นน้องหายไปแล้วค่ะไม่มีความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลแล้ว
จนกระทั่งหนึ่งทุ่มทราบข่าวมาว่าเรือมีปัญหาน้ำเข้า
เรือเริ่มเอียงพอสี่ทุ่มจาตรีโสพลยืมโทรศัพท์เพื่อน
โทรมาหาอีกครั้งหนึ่งบอกว่าเรือตอนนี้เอียงหนักมาก
คุณผู้ชมดูคลิปสิน้ำทะเลคือซัดคลื่นมาสูงมากจริง
สูงแบบมิดหลังคาเรือเลยนะคะพอบอกว่าเรือมันเอียงแล้ว
ตอนนี้น้องบอกว่ายังอยู่บริเวณกราบเรือยังปลอดภัยดีอยู่
แล้วก็บอกว่าเห็นเรือหลวงกระบุรีส่องไฟมาที่เรือแล้ว
เขารู้สึกว่ามีความหวังน่าจะรอดปลอดภัย
หลังจากนั้นสัญญาณการติดต่อขาดหายไปค่ะคุณผู้ชม
พอช่วงห้าทุ่มทราบข่าวว่าเรือจม
แล้วก็จาตรีโสพลเป็นบุคคลศูนย์หาย
ตอนนั้นโอ้โหญาติแบบว่าทำใจกันแล้วนะคะ
ทำใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้
แต่ก็หวังลึกว่าน้องชายแล้วก็ครอบครัวเขาจะปลอดภัย
ไปร่วมสัปดาห์แล้วคุณผู้ชมครอบครัวก็ยังคงตั้งความหวัง
จาตรีโสพลยังคงปลอดภัยอยู่
แล้วก็ไปดูต่อกันในส่วนของคุณบัญชาธิวาลัยค่ะ

คุณพ่อของจาตรีสุภกิจธิวาลัยหรือว่าจ่า
คุณพ่อเขาได้เปิดภาพสุดท้ายของลูกชายค่ะ
ก่อนที่จะกลายเป็นหนึ่งในผู้สูญหายที่จาท็อปถ่ายเอาไว้เมื่อวันที่สิบแปดธันวาคม

ใช่ค่ะยังยิ้มแย้มกันอยู่นะคุณผู้ชม

ใช่เป็นภาพในเรือก็สังเกตไหมไม่ได้มีใครใส่เสื้อชูชีพด้วยนะคะ
เรือเนี่ยกำลังอยู่ในสภาพเอียงไปทางกราบซ้ายของเรือแล้วคุณผู้ชม
แล้วคุณพ่อของจ่าท็อปเนี่ยเปิดแชทไลน์สุดท้ายที่ตัวเองส่งหาลูกชายวันที่ สิบแปด ธันวาคมวันเกิดเหตุนี่นะ
เวลาประมาณสามโมงครึ่ง
ถามลูกว่ากลับสัตหีบเมื่อไหร่ว่างแล้วติดต่อหาพ่อด้วย
หลังจากนั้นคุณพ่อโทรอีกสองครั้งช่วงสามทุ่มค่ะ
ก็คาดว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาที่เรือหลวงสุโขทัยกำลังอยู่ในสภาพเอียง
แล้วจนถึงทุกวันนี้ข้อความที่คุณพ่อส่งไปหาจ่าท็อปนั้น ยังไม่มีใครเปิดอ่านค่ะคุณผู้ชม
คุณพ่อของจาท็อปบอกว่าตอนนี้ยังมีความหวังนะว่าลูกชายจะไม่ได้ติดอยู่ใต้เรือ
อยากให้ลูกชายไปติดตามเกาะต่างแล้วก็ให้ลูกเนี่ยยังมีชีวิตรอดอยู่
ในฐานะคนเป็นพ่อพ่อบอกว่าภูมิใจในตัวลูกชายมาก
ลูกเพิ่งบรรจุประจำเรือสุโขทัยเมื่อเดือนพฤศจิกายนนี้เอง
และอีกนิดนึงนะคุณผู้ชมจาท็อปเนี่ยเป็นลูกชายคนเดียวของคุณพ่อด้วย
คุณพ่อบอกว่าทุกวินาทีมีค่ามีความหวังเสมอแม้ว่าหลายคนบอกว่ามันผ่านไปหลายวันแล้ว
แต่คุณพ่อยังเชื่อว่าลูกชายพ่อนั้นจะกลับมาอย่างปลอดภัยค่ะ
เราเองก็เชื่อว่ามันต้องมีปฏิหารสิ นะทุกคนต้องได้กลับบ้านสิ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ เรายังคงก่อติดภารกิจในการค้นหาผู้สูญหายกันต่อนะ นะครับ ค่ะ
คุณผู้ชมคะเอ่อเดี๋ยวขวัญขอกลับไปพูดถึงทางด้านของพันจ่าเอกสมเกียรติหน่อยนะคะ
เมื่อกี้นะอาจจะมีการเอ่ยนามของท่านผู้เสียชีวิตผิดนะคะก็ด้วยความเคารพนะคะ
คือเมื่อวานนี้นะคะคุณผู้ชมคะคือทางด้านของศพของพันจ่าเอกสมเกียรติเนี่ย
ก็มีการเดินทางกลับไปถึงที่บ้านเกิดเรียบร้อยแล้วนะคะ
โดยตำแหน่งของท่านพันจ่าเอกสมเกียรติหมายชอบอายุ สี่สิบห้า ปี
ตำแหน่งเป็นพันจ่าส่งกองกำลังนะคะกองบังคับการกองร้อยสนับสนุนกองพันซ่อมบำรุงนะคะ
แล้วก็เป็นกำลังพลของลูกเรือรบหลวงสุโขทัย
แน่นอนว่าท่านประสบเหตุเรือหลวงสุโขทัยอับปางที่บางสะพาน
ทีนี้ก็อย่างที่บอกว่ามีการนำร่างของพันจ่าเอกสมเกียรติหมายชอบ
เดินทางถึงบ้านเกิดและมีการตั้งบำเพ็ญกุศลแล้วนะคะที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ